วันนี้นะคะเมื่อช่วงเวลา สิบเอ็ดนาฬิกาสามสิบนาทีที่ผ่านมาค่ะนะคะ
ที่วัดบางพีไหวจังหวัดสมุทรปราการนะคะ
ก็ได้มีพิธีชาปนกิจศพนะคะ
ของคุณอาแสงสุรีรุ่งโรศนักร้องลูกทุ่งชื่อดังนั่นเองคุณผู้ชม
บรรยากาศก็เป็นไปอย่างโศกเศร้านี่แหละค่ะ
ครอบครัวนะคะแล้วก็ พี่ไทยเอกพันธ์นะคะ

บรรยากาศพิธีชาปนกิจศพคุณอาแสงสุรีรุ่งโรธในวัย หกสิบแปด ปี
นักร้องลูกทุ่งชื่อดังซึ่งเสียชีวิตจากอาการปอดติดเชื้อรุนแรง
จากการติดเชื้อโควิด สิบเก้า เป็นไปอย่างเศร้าโศกค่ะคุณผู้ชม
พี่ไทยเอกพันธ์นะคะแล้วก็เจ้าหน้าที่มูลที่
ร่วมกระตันยูได้นำร่างของคุณอาจากโรงพยาบาลสมุทรสาคร
มาทำพิธีชาปนกิจที่วัดบางพลีใหญ่สมุทรปราการ
ท่ามกลางคนในครอบครัวนะคะแล้วก็ญาติสนิท
ที่ตั้งใจเดินทางมาร่วมไว้อะไรต่อการจากไปของคุณอาแสงสุรี

คุณแอนวราพรภรรยาคู่ชีวิตของคุณอา
เปิดเผยกับทีมข่าวของเรานะคะว่า
จนถึงทุกวันนี้เธอเองยังช็อกกับการจากไปของสามี
ไม่คิดว่าทุกอย่างจะกระทันหันขนาดนี้
เพราะเชื่อว่าก่อนหน้านี้ทุกคนมีความหวังว่าคุณอาอาจจะหายดี

ก็ยังให้สัมภาษณ์ด้วยน้ำเสียงสั่นเคลือตลอดเลยนะคะว่า
ตัวเองแล้วก็พี่บินใจหายอย่างมาก

ทั้งที่ชีวิตของคุณอาเพิ่งจะได้กลับมาอยู่สบาย
ในช่วงเวลาสั้นที่ผ่านมานั่นเอง
พี่ไทยนะคะแล้วก็ลูกน้องของคุณอาแสงสุรี
คุณผู้ชมนะคะก็ได้ร่วมกันร้องเพลงค่ะ
คือชื่อเพลงฮิ้วกระเป๋าเป็นเพลงดังของคุณอาเนี่ยแหละค่ะ
เป็นการร่วมไว้อะไรต่อศิลปินลูกทุ่งในดวงใจของพวกเขา

ดินแดนที่เราเกิดมา กุศลไม่พอขอไปตา
คือเป็นเพลงที่พี่ท็อปพี่ไทยเคยร้องตอนที่ไปเจอพี่แสงสุรีครั้งแรก

ใช่นะคะเพลงทิ้งกระเป๋าเพลงนี้ดังมากนะคุณผู้ชมค่ะ
ซึ่งหลังจากเสร็จพิธีชาปนกิจศพนะคะ
ครอบครัวแล้วก็พี่ไทยเองได้นำกระดูกของคุณอาค่ะ
ทำพิธีสวดพระพิธรรมต่อค่ะที่วัดยางย่านพรานนกกรุงเทพค่ะ
โดยพี่บินเนี่ยจะเป็นเจ้าภาพจัดงานในคืนนี้เป็นคืนแรกนั่นเองนะคะ
แล้วก็มาถึงตอนนึงพี่ไทยเล่าให้พี่แจ๊กกะรีนฟังเนี่ยแหละค่ะ
บอกว่ามันมีเรื่องบังเอิญเรื่องหนึ่งค่ะคุณผู้ชม
คือเลขฝาลงของคุณอาเนี่ยเนี่ยค่ะคุณผู้ชมที่เห็นเนี่ยค่ะ
ที่เห็นหน้าจอตอนนี้ค่ะดันไปตรงกับอายุของคุณอาแสงสุรีพอดีเลย
คือเลขหกสิบแปดนั่นเองนะคะแต่ถ้าใครมองจากอีกด้านก็จะเป็นเลขแปดสิบเก้านะคะ
ก็แล้วแต่ความเชื่อของแต่ละคนนะคะแต่ว่าคือพี่ไทยก็มาบอกพี่
เพราะว่าแบบเป็นความตกใจเพราะว่าตอนที่แบบนำร่างเข้าลงศพมันมีเลข
แล้วพี่ไทยยังบอกว่าเอาเลขหกแปดมันตรงกับอายุของคุณอาที่เสียชีวิตเลย
แต่พอมันกลับอีกทีมันก็จะเป็นแปดเก้าเนาะอันนี้เป็นความเชื่อ
เรื่องบังเอิญเหมือนกันนะพี่แจ๊คก็ถือว่าเป็นเรื่องแบบว่าเออยากเหมือนกันนะคะ
แต่ว่ายังไงก็แล้วแต่ก็ต้องขอแสดงความเสียใจค่ะ